ผลงานยอดเยี่ยมของรัสซิกาคำขำกันต่อดีกว่า
เพราะว่าล่าสุดสามารถที่จะผ่านเข้าสู่รอบ๒
รักษิกามืออันดับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ของโลกนะครับ
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับเอาชนะโยฮาน่าลาซันนะครับ
มือแปดสิบสามของโลกจากสวีเดนไปสองเซตรวดหกสามและเจ็ดต่อห้า
ก่อนหน้านี้ครับลักษิกาในวัย ยี่สิบสี่ ก็คว้าชัยตลอด สาม นัดตั้งแต่รอบคัดเลือกนะครับ
แล้วก็รอบแรกเนี่ยเอาชนะซาร่าเอรานีอดีตมือห้าของโลก
จากอิตาลีมาได้ในรอบสุดท้าย ซึ่งน้องรักก็บอกว่ากุญแจสำคัญ สู่ชัยชนะ
ก็คือการควบคุมสภาพจิตใจขนาดแข่งขันครับ
ก็พยายามพยายามโฟกัสที่ที่แต้มแล้วก็ พยายามไม่ไม่ไปโฟกัสว่าเฮ้ยจะจบแล้วจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็พยายามทำให้เต็มที่ค่ะ ส่วนรอบสองครับที่จะพบกับเบลินดาเบนซิชนะครับมือเจ็ดสิบแปดของโลกจากสวิตเซอร์แลนด์ที่พลิกล็อกเอาชนะวีนัสวิลเลียมมือห้าของโลกชาว
ริกันสองเซตรั่วลักษิกาก็บอกว่าจะพยายามไม่กดดันตัวเองแล้วก็เล่นเต็มที่เพื่อผ่านเข้าสู่รอบสาม
ครั้งแรกให้ได้ลาซิกาก็จะเจอกับเบนซิสวันพรุ่งนี้นะครับ ครั้งก่อนๆเนี่ยเราก็เจอหนักก็จริง
แต่ว่าเราก็แบบอยากจะชนะเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่ารอบรอบนี้ก็จะโฟกัสโฟกัสที่แต้มแล้วก็ทำให้ดีที่สุดละกัน
เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเหนือเรายังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ.
แต่ก็รักก็เคยเจอเขาเขามาก่อนก็พอที่จะรู้เกมแล้วก็จะพยายามให้เต็มที่ค่ะ